ตระเวนขโมยสายไฟนะครับ

มันก็ม้วนม้วนสายไฟหอบสายไฟ

ตอบว่าไงรู้ไหม สายไฟผมเอง ตอบว่าไงคะ

สายไฟอยู่กลางถนนตอนกลางคืน

บอกว่าเอามาจากหน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ไปทำงานติดตั้งสายไฟมา

ขยันนะขยันจะทำกลางคืน
นำโอเหรอ แม่นะฮะ รถจากแล้ว มีสตอรี่ด้วย

ก็เลยเดินหอบสายไฟจะกลับบ้าน

พบว่าในพื้นที่นะมีการขโมยสายไฟคุณผู้ชม

ไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดสนามกีฬา
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงแดง
สวนเกษตรวัดสิริมงคล
นับรวมแล้วเนี่ยเป็นหมื่นนะฮะ

ในทูลในทูลเป็นผู้ใหญ่บ้าน
เล่าบอกว่าโอ้โหตั้งแต่ช่วงโควิดสิบเก้ามานะ

ผู้นำหมู่บ้านเห็นสมควรปิดตลาดนัดไปก่อน

พอสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวจะกลับมาเปิดอีกครั้งนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปทำความสะอาด
เอ้าพอปิดไม่มีใครมาสายไฟหายนะครับ

ที่ตลาดสดเทศบาลตะบนดงแดง

เพราะว่าในตลาดนะครับมีรอยสายไฟถูกตัดนะครับ
สายไฟเนี่ยยาวกว่าสามร้อยเมตรถูกเอาไปเกลี้ยงเลย
นายสุดใจตรีสอนเป็นกรรมการตลาดเล่าบอกว่า
หลังเกิดเหตุเนี่ยก็ประชุมปรึกษากันจะเอายังไงทำยังไงดี
เทศบาลตะบนดงแดงเดี๋ยวจะของงบประมาณมาซ่อมก่อน

เพราะมันต้องรีบใช้ไงมันต้องรีบใช้ไฟนะครับ
ตลาดก็จะได้กลับมาเปิดได้อีกครั้งหนึ่งฮะ โอ้ดูสิ ดูสิ ค่ะ
ผลงาน อืม มีสายไฟเก่าอยู่

แก้ไขเอามาเพราะมันทันการได้เปิดทำการใหม่ เอามาแก้ไขเอามาซ่อม
แล้วก็กลัวด้วยว่าเดี๋ยวจะมาก่อเหตุซ้ำอีก
เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่นะมีสายตรวจไหม

แล้วก็เร่งนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีซะนี่เกลือนไปหมดเลยหลักฐาน
ตำรวจส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่

ในเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี

ขโมยแล้วไปขายของตามร้านขายของเก่า

ใครพบเห็นบ่อแสแจ้งได้ที่สพจตุรพักษ์พิมานนะครับ
แต่หน้าชัดนะคะน่าจะตามไม่ยากนะคะ